ที่ท่ากาศยานสองกองบินหกดอนเมืองก่อนนะคะ
เพราะว่าตอนนี้ร่างของตำรวจที่พลีชีพจากเหตุการณ์ครั้งนี้มาถึงแล้วนะคะ
ผู้สื่อข่าวของเรารอพร้อมรายงานอยู่
ติดตามบรรยากาศจากคุณนัทพงศ์เรียบสันเทียผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี
รายงานจากท่าอากาศยานสองกองบินหกดอนเมืองค่ะครับ

ตอนนี้ที่ท่าอากาศยานสองกองบินหกดอนเมืองกรุงเทพมหานครนะครับ
บอกว่าด้านหลังของผมตอนนี้เนี่ยทางเฮลิคอปเตอร์ของเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับ
แล้วก็เมื่อสักครู่เนี่ยก็มีทางเครื่องบินที่สำหรับในการนำร่างของสองวิรบุรุษ
เดินทางมาถึงที่นี่เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ
ตอนนี้ขั้นตอนก็คืออยู่ที่ในการแลนดิ้งเครื่องลงสู่พื้นดินนะครับ
แล้วก็จะมีทางเจ้าหน้าที่เนี่ย นำขบวนไปทำการรับร่างของสองวิรบุรุษนะครับ
โดยภาพที่คุณผู้ชมเห็นขณะนี้เนี่ยจะมีเจ้าหน้าที่จากหน่วยอรินทราชนะครับ
เจ้าหน้าที่คอมมันโดแล้วก็มีในส่วนของชุดเจ้าหน้าที่กองเกียรติยศเนี่ย
มารอรับร่างของสองวิรบุรุษ เป็นจำนวนไม่ต่ำกว่าร้อยนายเลยนะครับ
คุณผู้ชมครับต้องเล่าแบบนี้ครับว่าที่ท่าอากาศยานสองกองบินหกดอนเมืองเนี่ย
ซึ่งจุดนี้เป็นจุดรับศพวีรบุรุษหน่วยอรินทราช ยี่สิบหก ทั้งสองนาย
ก็คือร้อยตำรวจเอกตระกูลทาอาสาและดาบตำรวจเพชรรัฐกำจัดภัย
ตำแหน่งกองร้อยปฏิบัติการพิเศษที่สองกองกำกับการการต่อสู้การก่อการร้าย
กองบังคับการสายตรวจและปฏิบัติการพิเศษ หนึ่งเก้าหนึ่ง
ที่เสียชีวิตการปฏิบัติหน้าที่ในการเข้าระงับเหตุจ่าสิบทหารกราดยิงผู้บริสุทธิ์ที่ห้าง
ส่วนบรรยากาศตอนนี้เนี่ยอย่างที่ผมได้เกริ่นไปเมื่อสักครู่ก็คือ
แม้กระทั่งบางคนที่ย้ายจากหน่วยไปแล้ว
ก็ยังเดินทางมาเพื่อแสดงความเสียใจและให้กำลังใจกับครอบครัวผู้เสียชีวิต
ซึ่งทุกคนถือว่าการเสียชีวิตในครั้งนี้เป็นการทำหน้าที่เป็นการเสียสละครั้งยิ่งใหญ่
และเป็นการปกป้องประชาชนครั้งสุดท้ายในฐานะผู้พิทักษ์สันติราช
โดยการรับร่างของสองวิรบุรุษนะครับ
ก็มีในส่วนของญาติแล้วก็ครอบครัวของสองวิรบุรุษได้เดินทางมาที่กองบินหกด้วยนะครับ
ซึ่งญาติทั้งสองวีรบุรุษนี้ก็ต้องบอกว่ายังอยู่ในความโศกเศร้าแล้วก็เสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
โดยผมได้สังเกตเห็นสีหน้าของญาตินะครับ
ก็คือเขาเดินมาแล้วก็มีการร้องไห้มาตลอดทาง
แล้วก็ยังคงทำใจไม่ได้เพราะเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนั้นเร็วเกินไปกว่าที่พวกเขาจะรับได้นะครับ
คุณผู้ชมครับโดยหลังจากที่จะมีการรับร่างของสองวิรบุรุษที่นี่นะครับ
ก็จะมีการเคลื่อนร่างไปประกอบพิธีกรรมที่วัดตรีทศเทพวรวิหาร
และก็ในช่วงเวลาประมาณสิบหกนาฬิกานะครับ
ก็จะมีการรดน้ำศพของร่างสองวีรบุรุษที่วัดตรีทศเทพวรวิหาร
ก่อนจะให้ญาตินำร่างสองวิรบุรุษผู้กล้า
นำร่างกลับไปประกอบพิธีกรรมทางศาสนาต่อไปนะครับ
โดยคุณผู้ชมครับและนี่ก็คือบรรยากาศที่เกิดขึ้นล่าสุดจนถึงขณะนี้นะครับ
อย่างที่ผมได้มีการบอกไปตอนนี้เนี่ยขั้นตอนก็คืออยู่ในการเตรียมความพร้อม
แล้วก็ในการรอเครื่องเนี่ยลงสู่ภาคพื้นดินนะครับ
แล้วก็จะมีเจ้าหน้าที่เนี่ย เดินทางไป นำร่างของสองวีรบุรุษลงจากเครื่องบิน
แล้วก็เมื่อสักครู่ก็มีการ สะซ้อมตะเตรียมความพร้อมนะครับ
โดยการให้ญาติโดยเจ้าหน้าที่บอกว่าให้ญาติที่มีเชื้อสายโลหิตโดยตรงนะครับ
ทำการ ไป เชิญ
รูปลงมาจากเครื่องบินนะครับ
แล้วก็ที่จะมีการนำร่างลงมาจากเครื่องบิน
ก่อนที่จะเคลื่อน ไปยังวัดตรีทศเทพ

ตอนนี้เนี่ยทุกคนตั้งแถวขบวนรอเครื่องบินเนี่ยลง
เมื่อสักครู่เนี่ยผมได้รับรายงานจากทางเจ้าหน้าที่นะครับว่า
เครื่องบินของเจ้าหน้าที่เนี่ยจะมาลงที่นี่อีกประมาณห้าสิบไมล์
หรือถ้าเทียบเป็นระยะทางเนี่ยเจ้าหน้าที่บอกว่าอีกสักประมาณสิบนาที
หรือว่าอาจจะน้อยกว่านั้นครับเครื่องบินก็จะลงสู่ภาคพื้นดินที่นี่นะครับ
ตอนนี้ผมก็จะปล่อยภาพบรรยากาศให้คุณผู้ชมดู ไปก่อนนะครับ
เพราะว่าตอนนี้ ทางเจ้าหน้าที่ ที่คุณผู้ชมเห็นในภาพเนี่ย
ก็จะมีเจ้าหน้าที่หน่วยอรินทราชแล้วก็เจ้าหน้าที่ชุดคอมมาโดเนี่ย
รวมไปถึงเจ้าหน้าที่กองเกียรติยศได้ตั้งแถวเพื่อรอรับร่างของสองวีรบุรุษผู้กล้าหาญอยู่ที่กองบินหก
โดย ขั้นตอนหลังจากนี้เนี่ย
จะเป็นการเชิญร่างลงจากเครื่องบิน
ผมจะปล่อยภาพบรรยากาศให้คุณผู้ชมดูภาพบรรยากาศสดๆณขณะนี้ไปเรื่อยๆนะครับก็
แล้วเดี๋ยวผมจะมีการบรรยาย ไป ร่วมกับภาพที่ประกอบที่คุณผู้ชมกำลังเห็นนะครับ

ครับคุณผู้ชมครับและนี่ก็คือบรรยากาศที่กองบินหกที่ดอนเมืองนะครับ
ที่จะมีการเดินทางมาถึงที่นี่นะครับ
โดยคาดการณ์ประมาณอีกสักประมาณห้าถึงสิบนาที
ก็จะเคลื่อนร่างของสองวิรบุรุษมาลงยังกองบินหกที่แห่งนี้

ก็คือทางเจ้าหน้าที่เนี่ยจะให้ญาติขึ้นไปเชิญรูป
แล้วก็ให้เจ้าหน้าที่ยกร่างของสองวิรบุรุษลงจากเครื่องบิน
แล้วก็นำไปประกอบพิธีกรรมทางศาสนา
โดยจะมีการลดน้ำศพที่วัดตรีทศเทพวรวิหารในเวลาประมาณ สิบหกนาฬิกานะครับแล้วก็ก่อนจะให้ญาตินั้นนำร่างของสองวีรบุรุษเนี่ยกลับไปประกอบพิธีกรรมทางศาสนาที่บ้านเกิดต่อไป
และนี่ก็คือบรรยากาศล่าสุดที่เกิดขึ้นจนถึงขนาดนี้
ผมณัฐพงศ์เรียบสันเทียข่าวไทยรัฐทีวีรายงานครับ

ก็ถือว่าเป็นสองนายตำรวจหน่วยอรินทราช ยี่สิบหก ที่เสียสละชีวิตนะครับ
แล้วก็หนึ่งในจำนวนนั้นเป็นผู้เสียชีวิตอยู่ในห้องเย็น

ขออภัยก็คาดว่าจะเป็นร้อยตำรวจเอกตระกูลทาอาสาแล้วครับ
เพราะว่าร้อยตำรวจเอกตระกูลเป็นพบหมวดกองร้อยปฏิบัติการพิเศษที่สอง
แล้วก็ไปปฏิบัติหน้าที่ในช่วงที่กำลังเข้าไปจับกลุ่มตัวคนร้าย
คุณผู้ชมครับเราแบ่งจอทางซ้ายมือกับจอทางขวามือนะฮะ
จอทางซ้ายก็เป็นบรรยากาศเดิม
ที่เป็นภาพที่ตอนเจ้าหน้าที่เข้าไปตรวจในห้องเย็นนะครับ

ส่วนด้านขวาก็ถือว่าเป็นบรรยากาศล่าสุดเลยนะครับ
ในการที่จะเคลื่อนร่างของร้อยตำรวจเอกตระกูลทาอาสา
แล้วก็ดาบตำรวจเพชรัตนกำจัดภัย
สองนายตำรวจหน่วยอรินทราชยี่สิบหกที่เสียชีวิต

ก่อนหน้านี้นะครับก็เคลื่อนศพไปยังกองบินหนึ่งนครราชศรีมา
แล้วก็เคลื่อนต่อมาที่กองบินหกที่ดอนเมือง
เพื่อที่จะมีพระราชพิธีขออภัย
เพื่อจะมีพิธีพระราชทานน้ำหลวงอาบศพในเย็นวันนี้นะครับ
นี่เป็นบรรยากาศที่เครื่องบินได้มาถึงที่กองบินหกดอนเมืองแล้วนะครับ
ใช่แล้วค่ะ เพราะว่าหลังจากที่เสร็จสิ้นพระราชพิธีพระราชทานเอ่อเสร็จสิ้นการพระราชทานน้ำหลวงอาบศพ

ร่างของวีรบุรุษทั้งสองรายเนี่ยก็จะนำไปประกอบพิธีทางศาสนา
อย่างร้อยเอกร้อยตำรวจเอกตระกูลทาอาสาก็จะมีการนำกลับไปประกอบพิธีทางศาสนา
ที่บ้านดงมะตึงอำเภอเวียงชัยจังหวัดเชียงราย
ส่วนดาบตำรวจเพชรรัฐกำจัดภัยเนี่ยนะคะ
ก็จะนำร่างไปประกอบพิธีทางศาสนาที่วัดบึงทองหลางที่กรุงเทพมหานครนะคะ
ซึ่งร้อยตำรวจเอกตระกูลทาอาสาจากเด็กหนุ่มเชียงราย
ฝ่ายฝันอยากจะเป็นตำรวจที่สุดตั้งแต่เด็กแล้วนะฮะ
จนกระทั่งมีอาชีพตำรวจตามที่เขาฝ่ายฝัน
แต่ท้ายที่สุดเขาก็เสียชีวิตแต่ก็เป็นความภาคภูมิใจของบีดามันดา
ที่การเสียชีวิตของลูกชายครั้งนี้ถือว่าเสียชีวิตในหน้าที่นะครับ
ทางครอบครัวของร้อยตำรวจเอกตระกูลก็พยายามที่จะเข้มแข็ง
โดยร้อยตำรวจเอกตระกูลตั้งแต่ยังเรียนหลักสูตรนายสิบตำรวจ
ที่ศูนย์ฝึกอบรมตำรวจภูทรภาคเก้าจังหวัดยาลา
แล้วก็เข้ารับราชการตั้งแต่มียศเป็นสิบตำรวจตรี
กองบัญชาการตำรวจตระเวนชายแดน
เมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ กระทั่งได้เลื่อนชั้นเป็นตำรวจชั้นสัญญบัตร

ก็มีข้าราชการตำรวจชั้นผู้ใหญ่ของสพเวียงชัย ของสพเชียงราย
หมายถึงว่าการรับศพครั้งนี้นะครับ
มีตำรวจชั้นผู้ใหญ่ของทางสพเวียงชัย
แล้วก็ตำรวจภูทรจังหวัดเชียงรายเดินทางไปรับ

เพราะว่าพื้นเพของเขาคือเกิดที่เชียงรายนะครับ
ตัวของร้อยตำรวจเอกตระกูลทาอาสาเองเนี่ย

เรื่องของการทำหน้าที่เพราะรู้ว่าพ่อแม่เป็นห่วง
พ่อแม่เป็นห่วงเวลาที่เขาไปปฏิบัติงานเนี่ย
เป็นตำรวจมันก็เสี่ยงภัยอยู่แล้ว
เขาก็เลยตัดสินใจที่จะเล่าเรื่องราวให้กับน้องชายฟัง

ใช่ค่ะทีนี้ก่อนที่จะเกิดเหตุการณ์ประมาณสามวัน
ร้อยตำรวจเอกตระกูลโทรศัพท์มาหาคุณพ่อนะคะ
บอกว่าให้ขายสวนยางที่มีอยู่ประมาณเจ็ดไร่
คือก่อนหน้านี้ไม่เคยคิดขายมาก่อนเลย
ร้อยตำรวจเอกตระกูลก็บอกว่าเป็นห่วง
อยากให้พ่อแม่จะได้มีเงินใช้เลี้ยงหลาน

แต่ทีนี้ยังไม่ทันขายค่ะคุณผู้ชม
ร้อยตำรวจเอกตระกูลก็ต้องมาจบชีวิตซะก่อนนะคะ
นะครับก็ไว้อาลัยแก่ผู้กล้าด้วยนะครับ
เดี๋ยวเรื่องของพิธีการเคลื่อนศพนะครับ
จากกองบินหกดอนเมืองไปยังวัด
เพื่อประกอบพิธีพระราชทานเพลิงศพ
เดี๋ยวทีมข่าวของเราก็จะถ่ายทอดให้ได้เห็นนะครับ
ส่วนที่คุณผู้ชมได้เห็นอยู่หน้าจอนะครับ
ก็เป็นการเคลื่อนศพของสองนายตำรวจหน่วยอรินทราชยี่สิบหก
ไปยังที่กองบินหนึ่งนครราชศรีมา
หลังจากออกจากโรงพยาบาลที่มีการชนะสูตรศพเรียบร้อยแล้วนะครับ
แล้วก็เครื่องบินลำนี้ก็ได้เดินทาง

ก็มาถึงกองบินหกที่ดอนเมืองแล้วนะครับ

ก็เป็นเหตุการณ์ที่ทำให้มีผู้เสียชีวิตสามสิบราย
ซึ่งรวมถึงผู้ก่อเหตุด้วยนะครับ
แล้วก็ยังมีผู้ได้รับบาดเจ็บอีกห้าสิบแปดราย
จำนวนนี้ก็จะมีทั้งที่เป็นข้าราชการ

ตำรวจนายหนึ่งที่เป็นตำรวจของสถานีตำรวจภูทรเมืองนครราชศรีมา
ได้รับแจ้งเหตุว่ามีคนร้ายไปชิงปืนที่ค่ายทหาร
แล้วก็ออกมาอยู่ที่วัดป่าสัทธารวม
นายตำรวจนายนี้ก็รีบรุดมาที่เกิดเหตุ
แล้วก็จอดรถตำรวจขวางอยู่ตรงประตูวัดป่าสัทธารวม
เพื่อที่จะไม่ให้คนร้ายได้หนีไปไหน
แต่ปรากฏว่าคนร้ายใช้อาวุธสงครามที่มีอนุภาพร้ายแรง
ยิงใส่รถตำรวจของนายตำรวจสพเมืองนครราชศรีมาทันที
จนทำให้นายตำรวจคนนั้นก็เสียชีวิต
ใช่ค่ะนายตำรวจคนนี้คือดาบตำรวจชัชวานแท่งทอง
สายตรวจตำบลหัวทะเลที่สภ.เมืองนครราชสีมานั่นเองนะคะ
ก็มีราชการที่เสียชีวิตนะฮะทั้งในการปฏิบัติหน้าที่
แล้วก็มีข้าราชการที่เป็นทหารที่เสียชีวิต

ถือว่าเป็นพลเมืองที่ตกเป็นเหยื่อกระสุนนะครับ